ออนไลน์แชร์คลิปนะคะมีผู้ชายคนนึงค่ะ
ใส่เสื้อสีดำเดินข้ามทางรถไฟนะคะแล้วเดินแบบเหมือนกับไม่สนใจอะไร
แบบเออระเหยเดินไปแล้วรถไฟแบบจะถึงตัวอยู่แล้วอะ
คือรอดไปได้แบบหวุดหวิดจริงคุณผู้ชมลองไปดูภาพดูค่ะ
เอาจริงคือเสียงหวูดรถไฟที่เขาแบบเตือนอะ
มันดังตั้งแต่เขายังยังไม่ได้ข้ามนะ
เหมือนไม่ฟังหรือไม่ได้ยินหรือยังไงเนี่ยค่ะ ข้ามไปแบบเนี้ย
ดูจากในภาพแล้วก็เอ๊ะลุ้นว่ารอดหรือไม่รอดรอดหรือไม่รอดนะคะ

ก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้ในเฟซบุ๊กนะคะเขาก็บอกว่า
ณสถานีรถไฟหัวหมากขบวนสามเจ็ดแปดรอดอย่างหวุดหวิด
ด้วยความมักง่ายครั้งหน้าอาจไม่โชคดีแบบนี้นะ
อืมก็คือข้ามโดยไม่ฟังไม่ดูรถไฟมาใกล้แล้วเนี่ยค่ะ
โชคดีที่รถไฟเขาเบรกกระทันหันได้
แล้วก็กระโดดข้ามไปได้แบบบุดหวิดเฉียดฉิวมาก
ที่ก้าวสุดท้ายนี่ผมว่าไม่ถึงวินาทีนะ จริง
ไม่ถึงวินาทีจริงนะ โอ้โห
ไม่เห็นหรือไม่ได้ยินเนี่ยแม่ไม่รู้สาเหตุจริงนะครับ
เราลงพื้นที่ไปที่สถานีรถไฟหัวหมากนะฮะ
ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ไปเจอกับนายคมกริจมีเหม็ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองนะครับ

จุดเกิดเหตุเป็นทางข้ามทางรถไฟ

สามารถเดินข้ามไปยังแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากได้

ได้ยินคนขับรถไฟชักสัญญาณ
หรือว่าหวีดเตือนนะครับ
เพื่อให้ทราบว่าอาจจะเกิดเหตุอันตราย

เห็นชายคนนี้กำลังจะข้ามถนน
โดยไม่สนใจสัญญาณเตือนอะไรทั้งสิ้น
แล้วก็ยังพยายามจะข้ามทางรถไฟ
ทั้งที่เห็นว่ามีรถไฟวิ่งมาด้วยความเร็ว

ส่วนหนึ่งนอกจากเป็นความโชคดีของผู้ชายคนนี้แล้ว
ก็ต้องขอบคุณคนขับรถไฟด้วย
ที่เขาใส่เบรกฉุกเฉินนะ

ก่อนจะเกิดเหตุสลดในครั้งนี้ขึ้น
นาทีเข้ามาจากวิ่งมาจากทางหัวตะเข้จะเข้ากรุงเทพนะครับ ขณะนั้นผมก็กำลังจะเดินออกมาเพื่อให้สัญญาณรถเข้านี่แหละ ทีก็ได้ยินเสียง รถไฟเนี่ยชักหวีดเตือนปูนปูนปูนระยะยาวนั่นคือการเกิดเหตุที่ใกล้จะอันตรายแล้ว เขาหันไปมองก็ได้เห็น
ชายคนหนึ่ง เดินตัดหน้าขบวนรถในระยะกระชั้นชิด ซึ่งตรงนั้นเป็นทางทางผ่านถนนศรีนครินทร์นะครับ จุดที่เขาจะข้ามน่าจะข้ามไปทางรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์มากกว่า
ที่รถมันมาระยะกระชั้นชิดมาก

คนขับก็ใส่เบรกฉุกเฉินเต็มที่
รถหยุดกลางกั้นอะไรก็ไม่เกิดเหตุอะไรไป
ส่วนใหญ่ประมาทครับมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเขาประมาท
เพราะว่าระบบการป้องกันของเราเนี่ย
ในเมื่อเครื่องกั้นกั้นให้รถไฟผ่าน
รถยนต์ยวดยานต่างทางถนนต้องหยุดหมด

แล้วก็สัญญาณไฟไฟแดงไฟเหลืองที่กระพริบ
ที่เราเห็นกันกระพริบอยู่ตลอดเวลา

ก็จะต้องเห็นแล้วต้องหยุดรู้ว่าต้นรถไฟมา
แต่คนคนส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่เฉพาะคนที่เกิดเหตุเมื่อวาน
คนส่วนใหญ่ก็จะไม่สนใจตรงสัญญาณเตือนตรงนี้
เขาก็เดินข้ามไปโดยไม่ได้ไม่ได้สนใจว่ารถจะมาทางไหน

ในสถานีรถไฟสถานีหัวหมาก
บอกนะคะว่าทำงานมาสามสิบกว่าปีแล้ว

ส่วนใหญ่ก็มาจากความประมาทเลินเล่อของคนที่ไม่ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยค่ะ

นายสถานีเขาบอกว่าคนติดโทรศัพท์มือถือไง
บางทีเดินกดพิมพ์นู่นพิมพ์นี่ก้มหน้าก้มตาเดินอย่างนี้
มันมีเยอะนะคะบางคนคือใส่หูฟัง

ฟังเพลงหรือคุยกับใครไปด้วยแล้วไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
อันนี้น่ากลัวนะคะไม่ได้ยินเสียงประกาศไม่ได้ยินเสียงนกหวีด

แล้วก็เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามีคนถูกรถไฟเฉียวชนได้รับบาดเจ็บหลายรายกรณีแบบนี้
ก้มหน้าก้มตาเดินไม่ดูไม่ฟังอะไรอะค่ะ
คือถ้าฟังจากนายสถานีเนี่ยแสดงว่าชายคนนี้ไม่ใช่ว่าโชคดีนะ
ไม่ใช่ว่าโชคดีแบบฟึ๊บโอ้โหวินาทีเดียวก็ก้าวทันรถไฟ

เขาดึงเบรกฉุกเฉินนะถึงแบบความเร็วถึงลดลงนะ